มีคนใจร้ายค่ะใช้ฉมวกยิงหมาจรจัดนะคะ
แต่ว่ามันเข้าไปถึงลำตัวทะลุปอดเลยนะ

พามันไปส่งที่โรงพยาบาลผ่าตัดออกได้สำเร็จ

หมาจรจัดเจ้าตัวนี้เป็นพันธ์ไทยหลังอานสีดำนะคะ
เพศเมียชื่อว่าเจ้าดำเขาตั้งชื่อให้ว่าเจ้าดำมันอยู่แถวนั้นแหละ
ถูกคนใจร้ายยิงฉมวกใส่หน้า
ใกล้กับสันจมูกใต้ดวงตาด้านซ้ายแล้วก็ทะลุปอด
มีคนใจบุญเอามาส่งโรงพยาบาลสัตว์สายใยรัก
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครช่วงวันศุกร์
สัตวแพทย์ธนูลิมปะพัฒนวนิชเจ้าของโรงพยาบาลเล่าว่า
พอทีมแพทย์ได้รับตัวเจ้าดำมานะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะผ่าตัดเอาฉมวกออกมาได้สำเร็จ
ตอนนี้เจ้าดำยังคงมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ยังมีเลือดไหลซึมมาที่โพรงจมูก
มีน้ำตาไหลเป็นระยะแต่หลังจากนี้ช่วงนี้มีแรงมากขึ้น
ลุกขึ้นกินอาหารเองได้คาดว่าต้องใช้ในการใช้เวลาในการรักษาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ฟังเสียงคุณหมอหน่อยค่ะ ผมว่าประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปอะนะเพราะว่าต้องดูสภาพการติดเชื้อแล้วก็ผลเลือดออกมาแล้วนี่ นะ อ่าขอดูผลเลือดด้วยจ้ะ เคสอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าน้องหมาท้องอยู่อย่างเงี้ย
จะมีผลต่อลูกในท้องไหมคะ ก็ต้องมีอยู่แล้วครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมีการอักเสบมีการติดเชื้อในกระแสเลือดนะฮะแล้วก็กระทบกระเทือนแล้วบางทีการ
ให้ยาพวกนี้ก็อาจจะมีผลนะฮะแต่อย่างนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเมื่อวานนี้มันฉุกละหุก
ก็คือต้องทำโดยโดยด่วนเลยฮะก็คือเอาลูกลูกดอกไอ้ฉมวกเหล็กนั้นออกทันทีเลย
ถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวงานเข้าแล้วมันจะทำได้ยากขึ้น

คนที่ทำเนี่ยมันถือเป็นการทารุณกรรมสัตว์เลยนะ
แล้วก็ฝากไปถึงคนที่ทำแบบนี้

ส่วนพลเมืองดีที่เห็นเจ้าดำเป็นคนแรก
แล้วก็เอามาส่งที่โรงพยาบาลชื่อว่าคุณอมรทองปลอด
บอกว่าเจ้าดำเนี่ยเป็นหมาจรจัด

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้แจ้งทางมูลนิธิ Watchdog Thailand

ซึ่ง Watchdog Thailand เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบให้นะคะ